ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพร สำนักโหรอุตราศาสตร์
ชาวราศีมังกร ความรักมีโอกาสพบคนถูกใจ
แต่ยังไม่คิดปักหลักกับใครคบกลุ่มใหญ่ไว้ก่อน
คนที่มีคู่รักจะได้วางแผนมั่นหมาย
คนมีครอบครัว คู่จะได้เลื่อนตำแหน่ง แต่ต้องเดินทางไกล
สุขภาพแข็งแรงดีเป็นปกติ
แต่อาจมีโรคผิวหนัง ผื่นคัน ลมพิษ
บวมตามเข่าและข้อเท้าเล็กน้อย
ระวังอุบัติเหตุจากการใช้หรือโดยสารยานพาหนะขนาดเล็กเฉี่ยวชน
การเงินคล่องตัวดี งานเก่าๆนำมาเป็นผลประโยชน์ได้
สินค้าที่กักตุนไว้ทำราคาดี
ผลงานในอดีตจะก่อให้เกิดรายได้ทั้งทางตรงและทางอ้อม
การงาน ถ้าทำงานองค์กรภาครัฐ รัฐวิสาหกิจ องค์กรธุรกิจ
มีแนวโน้มจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง
ถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจจะเห็นผลในทางที่ดีขึ้น
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพร สำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มๆได้ในไทยรัฐออนไลน์